กับการไปสั่งซื้อเนื้อหมู
ที่กรสินก็จะมีการจัดงานบวชพร้อมกันถึงสี่ราย
เจ้าของงานก็ต้องไปสั่งซื้อเนื้อหมู
เห็นเจ้านี้เขาขายส่งราคาก็ถูกกว่าที่อื่น
บาทบางเจ้าก็สี่หมื่นสูงสุดเนี่ยประมาณสักแปดหมื่นบาทได้
ก็ไปสั่งรวมกันสักประมาณสองแสนนะฮะ
พอถึงวันจัดงานทวงถามไปเอ๊ะจะเอาหมูมาส่งกี่โมงกี่ยาม
เอาติดต่อไม่ได้ครับ ไปที่บ้านไม่มีคนอยู่
งานเริ่มแล้วไม่มีหมูไปทำกับข้าวให้แขกญาติพี่น้องเขากินกันก็จะ
ภาพก็โอ้โห ถูกต้องครับต้องวิ่งไปหาซื้อเนื้อหมูมาทำกับข้าวกัน เจ้าภาพเครียดเลยสิแบบ
บางคนเป็นลงเป็นลมไปเลย ไม่คิดว่างานบุญจะมาเป็นแบบนี้นะครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ได้รับแจ้งจากนายวิทยาบุญตาโลก
เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบตครองขาม
ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกรสินมีชาวบ้านจากสามหมู่บ้านเนี่ยไปร้องเรียน
พวกเขาไปทำสัญญาซื้อขายเนื้อหมูจากพ่อค้าตลาดรายหนึ่งก็เป็นเจ้าใหญ่เหมือนกันแหละนะฮะ
นำไปปรุงอาหารในงานบวชแต่พอถึงวันนัดส่งหมูพ่อค้าคนนี้หายตัวไป
ก็โทรศัพท์ไปถามทำไมไม่เอาหมูมาส่งอยู่ไหนยังไง
เขาก็บอกว่ารถประสบอุบัติเหตุอยู่ไปส่งไม่ได้
ก็เลยตามไปถึงที่บ้านเลยจะไปเอาเองไม่เจอตัวครับ
ทำให้มีเจ้าภาพงานบวชสี่รายในวันนั้นต้องสูญเงินรวมกันสองแสนกว่าบาทคุณผู้ชม
ทางด้านนางนวลจันทร์ภูศรีเงินอายุ สี่สิบหก ปีบอกว่าเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่ของเจ้าภาพที่จัดงานบวชให้กับบุตรหลาน
ก็ตามประเพณีครับเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษแล้วก็บวชให้คุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับ

การจัดงานเนี่ยเขามีการจัดเตรียมงานแบบสมโภชด้วย มีการจ้างหมอลำไปแสดง มีการเตรียมอาหารไว้ให้กับญาติพี่น้องกับเพื่อนบ้าน เป็นบุญใหญ่เลยก็ว่ากันเถอะนะฮะ
โดยเฉพาะการเตรียมเนื้อหมูเนี่ยต้องใช้หมูจำนวนมากในการไปทำอาหาร
เจ้าภาพสี่รายได้รับการติดต่อจากพ่อค้าคนนี้ อยู่ที่ตลาดในพื้นที่
เป็นลูกค้ากันมานานกว่าสามปีแล้วไว้เนื้อเชื่อใจกัน
ก็มีการเสนอขายเนื้อหมูให้เป็นหมูสดนะถ้าเกิดซื้อเป็นตัวเนี่ยตกตัวละราคากิโลกรัมละห้าสิบบาท
ถ้าเป็นร้านอื่นเนี่ยเจ็ดสิบบาทก็แพงกว่า
หรือถ้าจะไปซื้อปีกเนี่ยก็แพงไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
สุดท้ายก็เอาเจ้านี้ถูก ตัดสินใจซื้อแบบเนี่ยฮะห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะ
ก็ได้เนื้อหมูเยอะหน่อยจ่ายเงินถูกหน่อย
ทำสัญญาซื้อขายไว้กันเรียบร้อยเป็นหลักฐานกันไป
งงจ่ายเงินกันเสร็จสับเรียบร้อยไป
พอถึงวันนัดส่งให้กับเจ้าภาพตามที่วันที่เขาจัดงานขึ้นไป
เริ่มตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีเจ้าภาพสั่งซื้อ
รายแรกสองหมื่นรายที่สอง
หมื่นรายที่สามหกหมื่นแล้วลายของนางนวลจันทร์ซื้อเยอะสุดคือแปดหมื่นครับ ค่ะ

จ่ายเงินไปแล้วทำสัญญาไปแล้วพอถึงวันจัดงานวันนัดส่งหมูหายไปเลยครับ
ติดต่อไม่ได้บอกว่ารถชนไปหาที่บ้านก็ไม่มีคนอยู่บ้านแบบนี้ครับ
และวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็เลยโทรศัพท์ไปหาพ่อค้าคนนี้ ไปถามทำไมถึงไม่มาส่งหมู
เขาอ้างว่าเกิดอุบัติเหตุไม่สามารถไปส่งได้
สุดท้ายนะฮะเจ้าภาพสี่รายก็ต้องเดือดร้อน นะโดยเฉพาะครอบครัวของนางนวลจันทร์เนี่ยที่ซื้อหมูไป แปดหมื่นเนี่ย
พอคุณพ่อทราบเรื่องนะเป็นลมเลยครับ พอรู้สึกตัวขึ้นมา มีอาการเป็นอัมพาตเลยนะครับ
คือเสียใจช็อกนิดหน่อยนะฮะเสียใจมากที่ถูกหลอกเงินไปเกือบแสนขนาดนี้นะครับ
และที่สำคัญเนี่ยเจ้าภาพต้องรีบไปหาซื้อหมูไปปรุงอาหารให้กับคนที่ไปร่วมงานบุญบางคนก็ไม่ทัน
เจ้าก็ไม่มีเงินต้องไปยืมญาติมาซื้อหมูก่อน บางเจ้าไปขอพ่อค้ามาก่อนแล้วจะเอาเงินไปจ่ายที่หลัง
ไปฟังเสียงของนางนวลจันทร์ซึ่งเป็นผู้เสียหายนะครับ
เขาก็บอกว่ามาบ่ได้ เพราะว่าคนที่มาส่งหนูนั่นเขาบอกว่าเกิดอุบัติเหตุ ได้เซ็นสัญญาเมื่อใด

ท้ายค่ะ แต่ว่ามื้อนี้มื้องานบ่มีเนื้อหมูมาส่งให้เฮาเลย แม่นค่ะแม่นบ่มีเนื้อหมูมาให้เลยเขาก็บอกว่าคนที่มาส่งหมูเขาบอกว่าเกิดอุบัติเหตุค่ะ แล้วเฮาได้
เงินชาวบ้านบางเจ้าก็ไปเซ็นไปไปยืมเข้ามาก่อนอย่างเงี้ยนะฮะเออ
นะครับหลังจากเกิดเหตุผู้เสียหายทุกคนก็เดินทางไป

อยู่หลายวันแล้วไม่เจอเลย
ซึ่งตอนนี้ก็รวบรวมหลักฐานทั้งหมดทั้งสัญญาเรื่องของการซื้อขายต่าง
แล้วก็เตรียมไปแจ้งความที่ตำรวจนะฮะ
ก็ให้ติดตามตัวเจ้าของพ่อค้าเคียงหมูคนนี้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็อาจจะเป็นการตั้งใจโกงหรือเปล่าไม่ทราบ
นะฮะ อืม โอ้โหเดือดร้อนกันไปหมด